ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนเริ่มต้นมีรักจะไม่ราบรื่น
ผู้ใหญ่กีดกันคนมีคู่แล้วคู่จะมีบทบาททางการเงิน
ทั้งส่งเสริมและเป็นอุปสรรค สุขภาพ โรคภัยเบียดเบียนไม่รุนแรง
มีแค่ธาตุพิการลมจุกเสียดอ่อนเพลียแต่ระวังอุบัติเหตุระหว่างการทำงาน
ยานพาหนะบาดเจ็บที่แผ่นหลังกระดูกซี่โครงกระดูกสันหลัง
การเงินมีจังหวะร้อนเงินเรื่องหนี้สินถูกตามทวงหนี้
อย่าเป็นนายหน้าหรือนายประกันใครแต่จะมีโชคเรื่องที่อยู่อาศัย
ไม่ควรฟ้องร้องเป็นคดีความจะเสียเปรียบ การงาน งานบริการงานรับใช้
ตรงข้ามจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นจะได้หุ้นส่วนใหม่ลงทุนใหม่
ร่วมกิจการกับหุ้นส่วนต่างเพศ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์